ขายของยากจะตายช่วงนี้มาเจอธนบัตรปลอมเข้าไปอีก
ส่วนใหญ่เราจะเห็นปลอมแบงค์ใหญ่แบงค์ใหญ่คือแบงค์อะไร
ส่วนใหญ่เป็นแบงค์พันห้าร้อยเห็นน้อย

อันนี้คือปลอมจนสีมันเลือนใช่ไหม
ใช่ครับคือดีที่ฝนมันตกลงมาเลยรู้ว่าธนบัตรปลอมระบาดอยู่ไหน
อารวาสอยู่ไหนไอ้พวกนี้สกลนครครับตอนนี้คุณผู้ชมระวังนะฮะ
นี่คือสภาพของธนบัตรปลอมฉบับละร้อยไม่ค่อยเห็นนะ
ส่วนใหญ่ปลอมก็ปลอมแบงค์ใหญ่ นะเนี่ยโดนน้ำสีเลือนเชียวนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับไอ้พวกนี้มันอารวาสนะครับ
อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลดงมะไฟบ้านดงมะไฟตะบนขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
แม่ค้าสองคนโดนไปเจ็บใจจริง
นางหวานชัยเทพแม่ค้าขายผักหนึ่งในผู้เสียหายนะครับบอก
มันมาตอนฝนตกคุณนักข่าวมันอาศัยเสียงดังฝนตกแม่ค้ากำลังยุ่งคนเยอะ
นี่แหละครับรู้ตัวอีกทีตอนไหนครับมารู้ตัวอีกทีตอนจะทอนตังลูกค้า
ฉบับละร้อยฝนมันตกหมึกแดงจางเชียวติดมือเลย
นะครับก็เลยรู้ว่าโอ้โหฉันโดนแล้วฉันโดนแล้ว
ก็เลยแจ้งแม่ค้าในตลาดนี่ระวังนะแบงค์ปลอมมานะแบงค์ร้อยแม่ค้าคนบอกเอ้ยฉันก็โดนว่ะ

เอ้าฟังเสียงยายหวานเล่าหน่อยยายหวาน

เอาอีกคนนึงที่ผมบอกโดนเหมือนกัน
นางสมใจวงแก้วผู้เสียหายเหมือนกันครับ
เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในตลาดนี้นะ

เธอบอกว่าอาจจะต้องวางเงินเนี่ย

สงสัยต้องเอาไปแตะน้ำดูหน่อย
แต่แตะน้ำดูหน่อยซิว่ามันปลอมหรือไม่ปลอม
เพราะถ้าปลอมมันจะละลายเลือนหาย
นางสาวปียนุชเรียมแสนเจ้าหน้าที่ดูแลตลาดเล่าบอกว่า
มิจฉาชีพเลือกก่อเหตุกับแม่ค้าสูงอายุครับ
ที่ไม่ทันระวังนี่ฮะนี่คนดูแลตลาดนะ
ก็วิงบอลอย่าทำเลยหาเช้ากินค่ำขายของก็ขายยาก
กำไรก็น้อยนิดยังมาทำแบบนี้กันอีกนะฮะแม่
สกลนครนะครับระวังระวังหน่อยครับพวกมันอยู่ที่นี่ฮะ
มาในรูปแบบนี้แล้วนะคะแบงค์ปลอมค่ะ